ที่จังหวัดกาลสินก็มีรถบรรทุกคันหนึ่ง
ฝ่าสายฝนทีนี้ก็เลยเสียหลักค่ะ

จากนั้นก็พุ่งไปชนเสาไฟเกาะกลางถนน

แต่นับว่ายังเคราะห์ดีนะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้
คนขับนั้นได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย ติดตามเหตุการณ์นี้ค่ะ พร้อมกับอีกหลาย
เหตุการณ์จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายกาฬสินธุ์สมเด็จ ช่วงทางโค้งก่อนถึงบ้านคำเม็กตำบลไผ่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์

พบรถบรรทุกชนอาจติดกับเสาไฟส่องสว่างเกาะกลางถนน
ส่งผลให้เสาไฟฟ้าส่องสว่างล้มกีดขวางการจราจร
และยังมีรถกระบะถูกชนได้รับความเสียหาย
ส่วนคนขับรถบรรทุกได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
สอบสวนคนขับรถบรรทุกทราบว่าเดินทางมาจาก
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่น

และพุ่งชนเสาไฟส่องสว่างเกาะกลางถนนอย่างจัง
ที่จังหวัดตากเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์กลางสามแยกถนนตัดใหม่
เชื่อมชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่ตะบนท่าสายลวดอำเภอแม่สอด
ทำให้นายสุพรชัยมีเงินอายุห้าสิบหกปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์และเป็นครูใหญ่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สอด
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนแน่นิ่งอยู่ข้างทาง

ส่วนรถกระบะด้านหน้ารถพังเสียหาย
ก่อนเกิดเหตุนายสุพรชัยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
เพื่อไปเตรียมการเรียนการสอนล่วงหน้าที่โรงเรียน
แต่พอมาถึงสามแยกถนนตัดใหม่
ถูกรถกระบะพุ่งชนกลางคัน
ทำให้คนขับขี่และรถจักรยานยนต์กระเด็นไปคนละทิศละทาง
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักหลุดโค้ง
ชนกับรถกระบะช่วงทางเบี่ยงลงสะพานคลองอ้อม
จากถนนบางนาตราดเข้าถนนสิริโสธร
ในพื้นที่ตำบลบางประกงอำเภอบางประกง
ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บ
ส่วนรถทั้งสองคันด้านหน้าอยู่ในสภาพพังยับเยิน
อกจากนี้ยังพบว่าชายอายุสามสิบสี่ปีคนขับรถเก๋ง
อยู่ในอาการมึนเมาอย่างหนักและอ้างว่าหลังเกิดอุบัติเหตุ
มีคนขโมยโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในรถและจะไปแจ้งความที่โรงพัก
แต่เจ้าหน้าที่เจรจาให้สงบสติอารมณ์พร้อมคุมตัวไปตรวจเลือด
หาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในรถเก๋งก็พบโทรศัพท์มือถือของคนขับ
ตกอยู่ในรถของตัวเองโดยไม่มีใครขโมยไปตามที่กล่าวอ้าง